คุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องของการแต่งชุดไทยแล้ว
คือต้องบอกว่ามันเป็นกระแสจริง
แล้วมันก็ลามไปจนถึงเรื่องอื่นด้วย
อย่างหนังสือหนังสือจินดามณีเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นที่ต้องการเป็นที่นิยมมาก
โดยเฉพาะฉบับที่พระโหราธิบดีแต่ง

คนเนี่ยนะไปแห่จองไปแห่ซื้อกันเยอะมากเลย
อยากได้คือเขาเปิดจำหน่ายกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาแล้ว

ถูกต้องค่ะสองชั่วโมงครึ่งก็หมดแล้ว
แล้วก็ย้ำกันนะคะว่าถ้าเกิดใครต้องการอีก
จะเปิดจำหน่ายวันที่สี่เมษายน
ซึ่งหนังสือแบบเรียนจินดามณีถือเป็นแบบเรียนเล่มแรกของไทย
ที่พระโหราธิบดีแต่งถวายสมเด็จพระนารายณ์
เชื่อว่าใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ
แล้วก็ยังคงใช้ต่อมาจนถึงสมัยรัตนโกศิลป์ตอนต้น
เนื้อหาในหนังสือครอบคลุมทั้งหมดเลย
ทั้งเรื่องของสระพยัญชนะวรรณยุกต์การผันอักษร
ทางกรมศิลปากรพิมพ์มาจำหน่ายในรูปแบบเป็นปกอ่อน
ราคาเล่มละ หนึ่งร้อย บาท
ส่วนปกแข็งราคาสูงขึ้นมาหน่อย ร้อยสามสิบ บาทนะคะ
ที่บูธขายหนังสือของกรมศิลปากรในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ

โอ้โห คนจำนวนมากเลยนะไปต่อแถวรอซื้อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเยาวชนเป็นคนรุ่นใหม่มาสอบถามค่ะ
นายคูณเกษรแย้มเจ้าพนักงานธุรการ
ชำนาญงานสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์
กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกนะคะ
บอกว่าหนังสือจินดามณีที่ทางกรมศิลปากรตีพิมพ์เป็นครั้งที่สองเนี่ย

ขายหมดไปแล้วสองชั่วโมงครึ่ง
หมดเร็วมากเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่ยอดจองตอนนี้ประมาณ หนึ่งพัน เล่มแล้วนะครับ

แต่ถ้ายังไงเขาเรียนพอสำนักอยู่ว่า
ถ้ามันพิมพ์ทันเพิ่มขึ้นใหม่ก็จะเอามา

ก็จะเรียนท่านว่าเนี่ยประชาชนต้องการสนใจมาก
เป็นไปได้ก็ท่านพิมพ์เพิ่มน่าจะพิมพ์เพิ่มนะครับ
นี่แหละค่ะใครที่ได้หนังสือครอบครองอยู่ตอนนี้แล้วเนี่ย
ส่งไลน์มาบอกกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจับจองเป็นเจ้าของหนังสือจินดามณีเนี่ย
เมษายนนี้ทางกรมศิลปากรก็จะนำหนังสือจินดามณีฉบับปกอ่อน
จำหน่ายเพิ่มอีก สองพัน เล่มนะคะ
ตอนนี้มียอดสั่งจองไปแล้วประมาณ หนึ่งพัน เล่มนะคะ
ที่เหลือใครมาก่อนก็ได้ก่อน
แล้วจะเปิดให้ซื้อในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะ
ถือเป็นแบบเรียนเล่มแรกใช้มาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย

หรือบางท่านที่โหลดในอินเทอร์เน็ตอ่านดูนะครับ
ผมลองไปอ่านแล้วยากเหมือนกันนะ
ทั้งคำศัพท์ทั้งภาษา
ใช่ขนาดเราเป็นคนใช้ภาษาไทยเราลองย้อนไปอ่านดู
มีคำยากคำโบราณแต่ว่าก็ทำให้เราได้เรียนรู้นะครับ